หาน้ำดื่มอร่อยซ่ากินดีกว่า
มันจะได้คล่องคอคล่องคอนิดนึงนะคะ
จะพาไปที่นี่ค่ะสถานีต่อไป

ฮะไม่มีอะไม่เคยได้ยิน
สถานีน้ำซ่า เขามีจริง ไม่มี
นี่ถ้าคุณไปนะถ้าคุณเถียงว่ามันไม่ใช่สถานีรถไฟนะ

อ้าวสบายแล้วอย่างนี้
งั้นไปดูค่ะว่าสถานีน้ำซ่ามันเป็นยังไง
ไปจ้าเห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นหัวรถจักรหรือเปล่า
เถียงไหมเถียงหรือยัง
แล้วมันจอดอยู่ที่จังหวัดไหนเนี่ย
จอดอยู่ที่สุราธานีนะจ๊ะ

จอดไกลแค่ไหนเราก็ต้องไปให้ถึงนะคะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ร้านนี้เนี่ยก็คือร้านน้ำขาย ร้านขายน้ำอัดลมโบราณนะ
เก๋ไก๋แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ
เขาบอกเลยว่าใครไม่มาร้านนี้นี่นะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าร้านนี้เขาเป็นร้านเด็ดร้านดัง
ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องเหลียวหลังกลับมา
ขายอะไรน่ะอดใจไม่ไหวจะต้องมาลิ้มลองมาสั่งน้ำอัดลมโบราณ
เติมความซาบซ่าให้กับร่างกายในช่วงที่อากาศร้อนนะคะ
ที่สำคัญเมนูเขามีมากมายกว่าสิบห้าสูตรเลยทีเดียว
นี่ไม่ธรรมดานะคะคุณเจ้าของร้านก็คือคุณสุธิเดชเกรดแก้วนะคะ
พี่เขาบอกว่าเปิดขายมากว่าเจ็ดปีแล้วนะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยวิธีการขายก็คือใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ขับไปเรื่อยขายตามหน้าโรงเรียน
แล้วหลังจากนั้นก็คิดว่าจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนยังไงให้ดู
น่าสนใจมากขึ้นให้มีจุดขายหน่อยให้เป็นที่จดจำ
ด้วยความที่พี่สุธิเดชเป็นคนชอบประดิษฐ์ชอบคิดค้น
ก็เลยเอาเศษวัสดุเหลือใช้มาทำร้านให้เป็นลักษณะเหมือนหัวรถจักร
หัวรถไฟแบบเนี้ยครับโอ้โหทันใดนั่นเองคุณค่ะ
หลายคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็สะดุดตา
แวะเวียนมาซื้อหาไม่ขาดสายนะคะ
ส่วนเรื่องของเมนูเอาไปดูใกล้หน่อยซิมีอะไรกันบ้าง
ส่วนใหญ่นะลูกค้าเขาจะชอบสั่งน้ำบ๊วย
ซาซีบลูเลมอนสตอเบอรี่ก็มีนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะอร่อยก็ต้องใส่อะไรคะ
โซดาน้ำซ่าน้ำซ่าให้มันซ่าหน่อยนะคะ
ถึงเรียกว่าเป็นน้ำอัดลมโบราณของแท้
และนี่ค่ะไอ้เห็นเห็นงวงเขาไหม
ง่วงนี่แหละเป็นเครื่องฉีดผสมน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านพี่เขาเลย
คือมันจะเหมือนน้ำจรวดอะเนาะอย่างนั้นแหละนะคะ
บางร้านก็เป็นรูปจรวดอันนี้ของพี่เขาเป็นลักษณะแบบนี้
เลย นี่เก๋ไหมเก๋มาก
เออแล้วก็มีสูตรเฉพาะของเขาที่ทำให้น้ำซ่าเนี่ย
ซ่าตลอดทั้งวี่ทั้งวันด้วยนะคุณ
จริงเหรอ ไอ้ใครไม่ซ่าแต่ที่นี่ซ่า
ทราบแบบนี้ตัวใครตัวมัน
สดชื่นตัวใครตัวมันใครกินคนนั้นก็สดชื่นไปนะจ๊ะ
ใครอยากจะไปเสริมสร้างความซาบซ่าแบบนี้นะ

เขาอยู่แถวตะมนต์บางกุ้งอำเภอเมืองสุราชธานีนะคะ
ร้านเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้า

สบการณ์น้ำซ่าคุณชีวิตคุณซ่ามากเลยนะ
จริงคือตอนเด็กข้างโรงเรียน

แล้วคุณจะเอาน้ำซ่าจากไหนก็ต้องเอาตรงไอพ่นของไอตัวจรวดนี่แหละ

ปัญหาเกิดขึ้นคือคุณไม่รู้ว่าคุณจะกินน้ำอะไรดี

มันมีหลากหลายสีเต็มไปหมดเลย

ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
ตึงแล้วก็นั่งนับเลือกเอา

มันเยอะมากมันมีทั้งอะไรนะสาสีน้ำสละกล้วยหอม
มะม่วงอู่มีสตอเบอรี่มีส้ม
กล้วยหอมมีบลูเบอรี่ด้วยสีฟ้า

สีม่วงสีแดงก็ว่ากันไป
แล้วมันนึกถึงสมัยเด็กจริงเชื่อว่าคุณผู้ชมก็นึกถึงแบบผม หลายคนมีประสบการณ์ร่วม